รถไฟฟ้าสายสีลมสถานีสะพานตากศิลป
ขณะที่จะเดินทางข้ามไปฝั่งธนบุรี
เพราะว่ากระทรวงคมนาคมแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
เตรียมที่จะปรับปรุงทางวิ่งจากทางเดี่ยว

พร้อมกับขยายชาญชาลาให้กว้างขวางขึ้น
เพื่ออำนวยความสะดวกในการสัญจร
ที่มีทั้งชาวไทยและนักท่องเที่ยวต่างชาติ
มาใช้บริการเป็นจำนวนมาก
ติดตามเรื่องนี้จากคุณลินดาอุตมะครับ
ทางวิ่งรถไฟฟ้าก่อนถึงสถานีรถไฟฟ้าสะพานตากสิน

เสียเวลาสับปลีกเชื่อมต่อการเดินทาง
ส่งผลให้ความถี่เดินรถไฟฟ้าไม่เพียงพอ
ทำให้กระทรวงคมนาคมและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง

ปรับปรุงขยายช่องทางเดินรถบนสะพานตากศิลป์
และชาญชาลาสถานีรถไฟฟ้าสะพานตากศิลป์
สำหรับช่องทางเดินรถสะพานตากศิลป
จะสร้างพื้นสะพานทดแทนทั้งขาเข้าและขาออก
กว้าง หนึ่งจุดแปด เมตร ระยะทาง สองร้อยสามสิบ เมตร
เพื่อให้เพียงพอต่อระยะเบี่ยงแนวทางวิ่งของรถยนต์

จากช่องทางเดี่ยวบนสะพานเป็นช่องทางคู่

และขยายพื้นที่ชันชาลาให้รองรับผู้โดยสารได้มากขึ้น
ด้วยลักษณะรางรถไฟฟ้าที่สถานีสะพานตากสินนะคะ

ซึ่งจะทำให้เสียเวลาในการหลีกเส้นทาง
ทำให้จากอีกสถานีหนึ่งไปยังอีกสถานีหนึ่ง
ใช้เวลาด้วยกัน สี่ นาทีด้วยกันค่ะ

จะสามารถช่วยร่นระยะเวลาให้เหลือเพียงสามนาทีค่ะ
ผู้ใช้บริการรถไฟฟ้าเห็นด้วยกับการขยายทางรถไฟฟ้า

ช่วงที่รถไฟฟ้าจอดรอก่อนเข้าสถานี
อย่างเวลา รถไฟมาอย่างนี้ค่ะมันจะต้องรอ
รอให้ขบวนที่จอดอยู่ที่สถานีไปไปก่อน

มันต้องจอดค่ะทั้งไม่ว่าจะขาไปขากลับต้องรอกันตลอดเลย
สถานีปลายทางบางหว้า มันก็ต้องมัน
ต้องเร็วกว่ามันก็มันก็จะเหมือนสถานีอื่นทั่วไปอะค่ะซึ่งมันก็
ไม่ต้องรอกัน
ตามแผนจะเริ่มการขยายพื้นผิวจราจร

โดยกรุงเทพมหานครใช้เวลาออกแบบโครงสร้าง ห้า เดือน

ที่จะตรวจสอบลักษณะความมั่นคงของแบบ
โดยใช้ระยะเวลาในการก่อสร้าง ยี่สิบเจ็ด เดือน
ก่อนการก่อสร้างทางรถไฟฟ้าแล้วเสร็จ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม
จะให้กรมเจ้าท่าปรับปรุงทางเชื่อมท่าเรือ

ส่วนพื้นที่สาธารณะใต้สถานีรถไฟฟ้า

ผมก็เห็นความสำคัญของโครงการนี้
เพราะว่า สถานีตากศิลป์นั้นปัจจุบันนี้มีคนใช้เยอะมาก
มีคนใช้เยอะมากแล้วก็เป็นจุดที่สามารถเชื่อมต่อการเดินทางทางเรือได้

คอนเซ็ปต์ของแนวคิดของกระทรวงนั้นคือว่าการเชื่อมต่อ
เพราะรถลางเรือเนี่ยไปด้วยกันที่สถานีนี้ได้นะครับ

การก่อสร้างใช้งบประมาณดำเนินการประมาณ หนึ่งพัน ล้านบาท
คาดว่าจะเปิดให้บริการได้ในเดือนธันวาคม สองพัน
รองรับการเดินทางสายสีลมได้มากกว่า หนึ่งแสน คนต่อวัน

สถานีรถไฟฟ้าสะพานตากสินจะยังเปิดให้บริการเดินรถตามปกติ
ลินดาอุตมะ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน